ไปดูเรื่องของเพื่อนที่เป็นคนงานด้วยกันนะคะ
ของคนงานก่อสร้างค่ะอยู่ที่แถวซอยสายไหม๗๒นะคะ
เช่านะคุณผู้ชม ของคนงานก่อสร้างอะค่ะอยู่แถวซอยสายไหมเจ็ดสิบสองนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสนสายไหมเองนะคะรวมไปถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไปไปตรวจสอบ
อย่างที่บอกมันเป็นบ้านของคนงานก่อสร้าง คนตายชื่อในเขียวสายสีค่ะ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นคนไทยนะแต่ว่าไม่พบบัตรประชาชนนะ
ตัวคนตายเนี่ยสภาพคือนอนอยู่ในบ้านสวมเสื้อลายทหารมือสองข้างเนี่ยยกขึ้นมาเหนือศีรษะนะคะ
มีเลือดออกปากกับจมูกด้วยพื้นบ้านเองก็ขออภัยคุณผู้ชมนะมีคราบอุจจาระเนี่ยเลอะเต็มไปหมดเลย
ก็คาดว่าอาจจะธาตุไฟเนี่ยแตก เนี่ยนะคะและศีรษะเขาได้รับการกระทบกระเทือนด้วยนะ
จนเลือดคลั่งในสมองอะค่ะ บ้านนี้นะคะอย่างที่บอกอยู่กันสามคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยเป็นคนงานก่อสร้างในเขียวมีใครบ้างบ้านหลังนี้มีในเขียวคนตาย อีกคนนายอภิศักดิ์บุญมาอายุสี่สิบสามปีหรือว่าในเพลิน และอีกคนนึงคือนายรุ่งโรจน์สุวรรณน้อยอายุสามสิบเก้าปีหรือในมด คือทั้งตัวในเพลินกับในมดเนี่ยเป็นคนตื่นมาแล้วเจอว่าตัวใน
หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มของเมื่อวานนั่งกินเหล้ากันอยู่แล้วบอกว่าในมดเนี่ยคนแรกเลยเมา
ไปสักพักอ้าวมีปากเสียงต่อยกันเหมือนทุกที
มดบอกโอ้ยหลับอยู่อยากจะนอนรำคาญเหลือเกิน
เลยลุกขึ้นมาแล้วต่อยทั้งคู่
เพื่อให้ทั้งคู่หยุดทะเลาะกัน
ถามว่าอ้าวแล้วอย่างนั้นแล้วยังไงต่อ
เจ้าตัวบอกจากนั้นทุกคนหลับกันหมดเลย

มาเห็นว่าในเขียวนอนนิ่งไป
เข้าไปดูใกล้ๆเอ้าเขียวตายแล้วนะ

ไปเห็นอะไรไปเห็นผู้ชายคนนึงเนี่ย
นี่ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อดำอะ

แล้วมีการจุดทูบหนึ่งดอก

ของหัวหน้าผู้รับเหมาก่อสร้าง

ป้ามารสีบอกว่าตอนหกโมงเช้า
เอาจริงยังเดินผ่านหน้าบ้านของสามคนเลย

เขียวนอนร้องโอดโอย

เพราะว่ามันเช้ามืดยังสลัวอยู่
แต่ก็คิดว่าเขียวว่าคงเมา
และพูดเพอร์เจอร์เพราะเป็นแบบนี้ประจำ

ดื่มเหล้ากันกินกันเมาแบบนี้
เมาทุกวันแล้วบางวันก็ชอบมา

ให้บ้านนิดหน่อยเพราะให้ไปทีไรก็เอา

ไม่คิดนะเพราะว่ามันเป็นสภาพอย่างนี้เมื่อก่อนมันก็นอนมันก็ไม่มันก็เป็นของมันโวยวายก็ปล่อยมันโวยวายไปเวลามันหายเมามันก็ มันก็ปกติ เอออะเขาบอกปกติ
นี่คือคุณป้ามาราศีที่เป็นหัวหน้ารับเหมาก่อสร้างนะ

นอกเหนือจากสองคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วมีคนรู้เห็นอะไรบ้างไหม
ในดอนค่ะในดอนอายุห้าสิบเจ็ดปี อ่า

บอกเอาจริงนะในมดกับในเพลินอะ
อีกสองคนที่ตื่นมาเจอเพื่อนตาย
โอ้ยทะเลาะกันบ่อยต่อยกันเลือดออกกันประจำเลย
ในเขียวคนตายเอาจริงๆเป็นคนห้ามซะมากกว่าไม่ค่อยเห็นในเขียวจะไปตีกับใครนะ
ส่วนตัวก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปกินเหล้าเมากันทะเลาะกันถึงขั้นไปตีหรือมีเรื่องชกต่อยกันจนตายหรือเปล่าค่ะ
ชื่อเพลินกับไอ้มดเนี่ยเคยแต่นี่ไม่เคย
ครับเพิ่งครั้งแรกก็อาจจะอาจจะไปแจมเขาอะ อาจจะไปนั่งกินกับเขาแล้วก็ไป มีส่วนร่วม
แต่แต่ก็ปกติก็จะอยู่ในในขอบเขตพูดจา รู้เรื่อง
ที่สอนอสายไหมคือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ไปเจอในเพลินด้วย
ไปเห็นสภาพหน้าตาเขานะป่าแตกอยู่ด้วยนะ
เพลินก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่นั่งกินเหล้าด้วยกันสามคนนั่นแหละ
เพลินบอกแบบนี้อุ้ยเมามากผมเมาผมไม่ได้สติอะไรทั้งนั้นอะ
ก็ทะเลาะกันสามคนอะเออไม่รู้หรอกว่าเขียวอะตายตอนไหน
ผมรู้แต่ว่าคนที่ต่อยปากผมก็คือในมดเพื่อนอีกคนนึงค่ะ ครับผมก็นอนอยู่ตรงนั้นครับ ปกติกินกันแล้วต่อยกันประจำไหม บางครั้งใช่ไหม ไม่ไม่ครับเป็นบางครั้งครับ คืนวันเกิดเหตุนี่เมามากไหมพี่เมื่อคืน ก็ เมาปานกลางครับเมาอยู่
ดูสภาพเหมือนจะยังเมาอยู่ด้วยนะเนี่ย
ทีนี้ทางฝั่งในมดในมดเป็นยังไงในมดอีกคนนึงใช่ไหม

มดปฏิเสธทุกอย่างเลยแล้วมดบอกแบบนี้
ผมไม่ได้ต่อยเพลินนะและผมไม่ได้เมาค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องส่งตัวสองคนไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ

ยังให้ข้อมูลขัดแย้งกันอยู่เลยอะนะ
เบื้องต้นเดี๋ยวอาจจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ